กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นช่วงนี้เนี่ยดูเรื่องของน้องบอบบี้หน่อย
เด็กชายวัยเจ็ดขวบอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
น้องเรียนอยู่ปหนึ่งใครได้ยินข่าวก็สงสารน้องนะครับ
คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบหกมกราคมเนี่ยเด็กหายตัวไปจากบ้าน

เมื่อวานเที่ยงเที่ยงพบว่าเสียชีวิตอยู่ที่ดงกล้วยนะฮะ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านมากนัก
และคาดว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
เพราะว่ามีร่องรอยบาดแผลอยู่ที่บนร่างของน้อง
ใช่ฮะคือคุณพ่อหรือว่าญาติญาติเนี่ยเชื่อว่าต้องถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
ทุกผู้ชมครับย้อนไปดูเมื่อวานหน่อยหนึ่งนะครับ
ไปกับแพทย์ไปกับกู้ภัยด้วยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่พบศพเด็กเสียชีวิต
นี่รองเท้านักเรียนของน้องก็ตกอยู่แถวนั้นด้วยนะฮะ
เป็นดงกล้วยนะครับ น้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในดงกล้วย
ใกล้กับลานตากมันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านดงมหาวัน
ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับ อยู่ใกล้ใกล้กับสวนยางพาราแล้วก็ทุ่งนาด้วยนะฮะ
แต่ว่าจุดที่เจอศพน้องเนี่ยเป็นดงกล้วย น้องบ๊อบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ชื่อจริงชื่อเด็กชายธนโชธนามสกุลแปงเรือน หายจากบ้านนะฮะ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านป่าศักงามตำบลดงมหาวันตั้งแต่เย็นวันที่สิบหกมกราคมวันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าลูกชายหายตัวไปก็แจ้งความคนหายเอาไว้
ที่สพเวียงเชียงรุ้งนี่น้องบ๊อบบี้อยู่ในชุดนักเรียนนะฮะ
อยู่ปหนึ่งนะครับ จากการตรวจสอบสภาพศพของเด็ก ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
คือสภาพศพสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเสื้อยืดสีชมพู ลักษณะนอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นกล้วย
ตามร่างกายมีร่องรอยฟกช้ำคล้ายถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะเพื่อจะหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดนะครับ
ตอนนี้กำลังรอผลอยู่นะครับที่บ้านก็กำลังรอรับศพน้องอยู่นะครับ
นายทรงวุฒิแปลงเรือนอายุสามสิบปีพ่อของน้องบ๊อบบี้ บอกว่าลูกชายเนี่ยหายออกจากบ้าน
ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา ตอนนั้นญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหา
แต่หายังไงก็ไม่เจอนะฮะเมื่อสักครู่นี้พ่อของเด็กนะครับ
พอหาไม่เจอก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ในช่วงกลางดึกคืนวันเสาร์เลย
พ่อบอกนะฮะนี่คือไทม์ไลน์นะครับการหายตัวของน้องบอบบี้นะครับ
ห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มห้าสิบแปดเกือบเที่ยงคืนแล้ว
ไปแจ้งความที่สพเวียงเชียงรุ้งว่ามีเด็กหาย
กระทั่งช่วงเที่ยงบ่ายเมื่อวานนี้
ชาวบ้านไปเจอศพน้องฮะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
สภาพศพที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยบอกว่ามีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็มีร่องรอยจริงนี่คือคุณพ่อของน้องนะครับ
คุณพ่อของน้องบอบบี้นายทรงวุฒิแปลงเรือน
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะครับนายทรงวุฒิบอกว่า
ตัวเขากับภรรยาก็คือแม่ของน้องบอบบี้
ชื่อว่านางหมวยนะอายุยี่สิบสี่นะครับ

กรีดยางพาราที่อำเภอพญาเมงรายในจังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ใช่ค่ะก็เลยให้น้องบอบบี้อยู่กับญาติค่ะ
เพราะว่าไปทีนึงก็ไปสองวันนะฮะช่วงนั้นก็ไปนะครับ
เพราะฉะนั้นที่บ้านเนี่ยน้องบอบบี้จะอยู่กับพี่สาวคนโตวัยเก้าขวบ
น้องบอบบี้เนี่ยลูกชายคนกลางอายุเจ็ดขวบ
เพราะว่าเขายังมีลูกคนเล็กนะฮะอายุสี่ขวบอีกคนนึงเป็นลูกชาย
แล้วที่บ้านจะมีน้องชายของนายทรงวุฒิมีศักดิ์เป็นอาของเด็ก
ชื่อว่าในหนีนามสกุลลาเซอายุสิบห้าปีคนนึง
เพราะฉะนั้นก็จะช่วยดูแลหลานนะฮะ
ระหว่างที่พ่อกับแม่ของน้องบอบบี้ไปกรีดยางที่อำเภอพญาเมงราย
ในหนีก็คอยดูแลหลานทั้งสามคน
จากนั้นก็มีญาติโทรไปบอกนายทรงวุฒิบอกว่าน้องบอบบี้เนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
ก็รีบกลับมาที่บ้านมาตามหาลูกชายเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะครับ
สุดท้ายเมื่อวันเสาร์เนี่ยหาไม่เจอนะฮะ
ก็ไปแจ้งความคนหายไว้เมื่อช่วงกลางดึกที่สพเวียงเชียงรุ้งนะครับ
กระทั่งช่วงเที่ยงบ่ายวันอาทิตย์
ชาวบ้านก็ไปเจอศพลูกชายเสียชีวิตอยู่ในดงกล้วยท้ายหมู่บ้าน
ก็ทางเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพเด็กไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

ตอนนี้พ่อกับแม่แล้วก็ญาติญาติก็ยังรอศพเด็กอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ว่าสภาพศพของน้องบอบบี้เป็นอย่างไรและข้างหรือว่าบริเวณโดยรอบศพ
เนี่ยค่ะมีอะไรที่จะสามารถเป็นพยานหลักฐานได้บ้างเพราะว่าไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งคาดว่าจะเป็น
อาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ ครับ อันนี้เราจำลองภาพนะคะเป็นดงกล้วย
ก็คือจุดที่พบศพน้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบที่นอนเสียชีวิตตรงนี้นะคะ
ตามภาพก็คือภาพที่เป็นสีแดงแดงนะคะเราขีดเส้นเอาไว้คาดว่าตรงนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่เป็นลักษณะของน้องบอบบี้เด็กชายธนโชธแปลงเรือนนอนเสียชีวิตอยู่
อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
จังหวัดเชียงรายครับคาดว่าน้องบอบบี้ถูกทำร้าย
และคนร้ายนำศพน้องมาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ สภาพศพของน้องบ๊อบบี้นะคะ อ่า
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินค่ะใส่เสื้อกีฬาสีชมพู
ตรวจสอบตามร่างกายมีรอยฟกช้ำตามใบหน้าแขนขา
คล้ายกับโดนทำร้ายนะคะลักษณะของศพคือนอนหงาย
ทั้งสองข้างเหยียดตรงข้างลำตัวใบหน้าหันไปทางขวา
ขาทั้งสองข้างงอและพิงกับต้นกล้วยที่อยู่ด้านขวาครับ
แต่สิ่งที่อยู่ข้างศพของน้องบอบบี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ
นี่ใช่ไหมฮะ อ่า ครับ มีท่อนไม้ มีท่อนไม้ตกอยู่หนึ่งท่อน
แล้วก็มีรองเท้าลูกเสือสีน้ำตาลของน้องตกอยู่หนึ่งข้าง
รองเท้านี่มีอยู่ข้างเดียวนะคะครับห่างออกไปนิดนึงค่ะ
ไปเจอจอบขุดดินด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินสำรวจเพิ่มเติม อ่า
ไปเจอท่อนไม้หักอีกหนึ่งท่อนครับวางอยู่บนพื้นอืม
ห่างจากศพไปประมาณหกเมตรตามภาพนี้เลยค่ะ อ๋ออยู่ลักษณะแบบนี้
ก็เลยคาดว่าท่อนไม้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นอาวุธที่คนร้าย
ใช้ทำร้ายน้องบอบบี้จนเสียชีวิตนะคะแล้วก็เอาศพของน้อง
ไปวางทิ้งไว้ในดงกล้วยตามที่เราจำลองภาพให้เห็นแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดใช่ไหมฮะ
ว่าร่องรอยฟกช้ำต่างที่อยู่ที่ร่างกายของน้องเนี่ย
มันตรงกับอาวุธหรือว่าท่อนไม้ที่อยู่ตรงนั้นไหม ถูกต้องอ่า
คือรองเท้าเนี่ยของเด็กแน่แน่ ของเด็กค่ะแต่มีข้างเดียวนะคะ
อีกข้างหนึ่งไปไหนใช่ไหมฮะอ่าหรือว่าท่อนไม้เหล่านี้
จอบเหล่านี้อาจจะถูกวางทิ้งเอาไว้นานแล้วก็ได้
ตรงนี้ก็ต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อ แต่ทางครอบครัวเนี่ยเชื่อว่า ใช่ค่ะ
มันต้องมีอะไรนั่นแหละคงถูกฆาตกรรมหรือว่าใครทำร้ายมา
แล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้ ใช่ค่ะโดยเฉพาะลักษณะการหักของท่อนไม้
ที่คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะก็เลยคาดว่าไม่แน่ใจว่าใช่ท่อนไม้ท่อนนี้ไหมนะคะ
แล้วทำไมถึงไปอยู่ดงกล้วยตรงนั้นนะฮะหายไปเมื่อเย็นวันเสาร์นะฮะ
เจอศพเมื่อช่วงเที่ยงบ่ายวันอาทิตย์เมื่อวานนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปตามความคืบหน้าคดีของน้องบอบบี้นะครับ
ที่บ้านของน้องบอบบี้นะฮะ ที่ หมู่บ้านเก้าชนเผ่านะฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเผ่ามงค์นะฮะนี่ฮะ
ชาวบ้านก็พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พ่อกับแม่น้องบ๊อบบี้ญาติญาติรวมถึงชาวบ้านเนี่ย
วันนี้ก็มารอฟังข่าวการเสียชีวิตของน้องบอบบี้ทั้งความคืบหน้าจากทางตำรวจ
แล้วก็ผลการชนะสูตรศพ แล้วก็รอรับศพของน้องด้วยนะครับ
เพื่อจะนำมาประกอบพิธีทางศาสนา วันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ย
ชุดสืบสวนสพเวียงเชียงรุ้งเจ้าของคดี ก็มาสอบถามข้อมูลในพื้นที่นะครับ
มาคุยกับพ่อของน้องบอบบี้คุยกับชาวบ้าน
เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตหรือว่าเรื่องของพยานหลักฐานต่างด้วยนะครับ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันนะครับพ่อกับแม่น้องบอบบี้ได้พาคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูในบ้านนะฮะ ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือห้องนอนนะฮะเป็นห้องนอนที่น้องเนี่ยจะนอนเล่นอยู่เป็นประจำคุณพ่อบอกนะครับ
นี่กระเป๋านักเรียนชุดนักเรียนชั้นปหนึ่งเนี่ยฮะพ่อก็เอามาให้ดูนะครับ
น้องใส่ไปโรงเรียนทุกวันนะฮะ คือพ่อกับแม่น้องบ๊อบบี้เนี่ยตอนนี้ยังโศกเศร้านะฮะ
บอกว่าคิดถึงลูกชายมากไม่คิดเลยว่าลูกชายเนี่ย
จะมาจากไปไวขนาดนี้อายุเพิ่งเจ็ดขวบนี่ครับ
พ่อของน้องบอบบี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าปกติครอบครัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
กันห้าคนก็คือตัวของพ่อนะฮะแล้วก็มีภรรยานะครับ
มีลูกอีกสามคน นะลูกสาวคนโตอายุเก้าขวบ
บอบบี้ลูกชายคนรองเจ็ดขวบมีน้องคนเล็กสี่ขวบอีกคนนึงนะฮะ
ยืนยันว่าตัวเขากับภรรยารวมถึงลูกไม่เคยมีปัญหากับคนในหมู่บ้าน
ค่ะนี่นะฮะครอบครัวนี้นะครับพ่อกับแม่แล้วก็ลูกสามคน
บอบบี้คนกลางนี่เสียชีวิต พ่อกับแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
ลูกก็ไม่เคยมีปัญหากับใครน้องบอบบี้เนี่ยไม่เคยไปตรงจุดที่เจอศพด้วยซ้ำ
อืมจุดที่เป็นดงกล้วยเพราะมันค่อนข้างไกล
หนทางมันก็ไปมาลำบาก คือมันไม่ใช่ดงกล้วยแบบเดินไป
ห้าเก้าสิบเก้าแล้วก็ถึงนะฮะ ค่ะมันก็เป็นกิโลเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยจุดที่เจอศพนะครับดงกล้วยตรงนั่นนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่กล้องค่อยค่อยซูมเข้าไปนะฮะ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเจ้าหน้าที่ยังกั้นเชือก
กั้นเอาไว้ตรงนี้นะฮะในที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
พ่อบอกมันไกลฮะไปก็ลำบากเชื่อว่าต้องมีคนพาไปนะฮะ
ก็ต้องเป็นพวกผู้ใหญ่นี่แหละนะตัวโตเนี่ยนะ
ที่จะพาเด็กไปได้นะครับหรือน้องอาจจะไปเจออะไรที่
มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าอันนี้คุณพ่อสันนิษฐานนะ
นี่ฮะระยะทางห่างจากบ้านเนี่ยสองกิโลเมตรกว่านี่ฮะ
จุดที่เจอศพนะฮะบ้านนะกับจุดดงกล้วย
แล้วก็มีสระน้ำท้ายหมู่บ้านก็ห่างไปอีกสักหน่อยหนึ่ง
พ่อบอกว่าลูกชายอาจจะไปเห็นอะไรเข้าหรือเปล่า
ค่ะ นะแล้วมีคนที่แบบ ต้องทำร้ายน้องจนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อตั้งข้อสังเกตนะว่าเป็นลักษณะของการปิดปากอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วก็เลยเอาศพไปทิ้งเอาไว้ ค่ะ
เราสงสัยใครเราสงสัย เราก็สงสัยเราก็สงสัยมีหลายอย่างอยู่แต่
มาเราแค่ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานเราก็แค่สงสัยเฉยครับ
ไม่มี ที่เราสงสัยก็ ต้องมีคนมา เลือดเดทที่บ้านนี้ไป
ถ้าอย่างนี้ก็เป็นเด็กเข้าไปตกปลาแล้วก็เป็นอะไร
ไปเจออะไรอะไปเจอคนร้ายแล้วก็ไปเจอเขา
แล้วก็เขามีอะไรเด็กแล้วก็ไปทาผีของเขานะแล้วก็เขาจัดเด็กแล้วก็มีหลายคนก็กลับมาอย่างนี้
ผมก็คิดอย่างนี้เฉยครับ เราได้เรียกเอากลุ่มเพื่อนของเพื่อนของลูกเรามาถามไหม
ก็ถามอยู่แต่เขาไม่ต่อเราครับ เขาไม่บอกเราเลยครับ
เขาก็อยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูกนะฮะแต่เวลาที่พ่อกับแม่ต้องไปกรีดยาง
ก็ไปวันสองวันเนี่ยจะมีน้องชายของนายทรงวุฒิที่เป็นอาของเด็กเนี่ยอายุสิบห้าปีนะฮะ
อาเนี่ยจะมาช่วยดูแลหลาน อาชื่อในหนีลาเซอายุสิบห้าปีนะครับ
ก็บอกกับเรานะฮะคือนายทรงวุฒิเนี่ยบอกว่าจากคุยการคุยกับน้องชายเนี่ย
แล้วก็คุยกับลูกสาวคนโตด้วยนะครับลูกสาวคนโตกับน้องชายรวมถึงลูกชายคนเล็กด้วย
ไล่ถามหมดแล้วในบ้านเนี่ยทำให้ทราบว่าตอนสี่โมงครึ่งของวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเกิดเหตุ
ในหนีน้องชายได้ใช้ให้ลูกสาวคนโตนะครับไปกวาดไปถูบ้าน
ก่อนที่ในหนีจะออกไปซื้อกับข้าวเพื่อมาทำให้หลานกิน นะลูกสาวคนโตก็ใช้ให้น้องบ๊อบบี้ ออกมาช่วยกันทำงานบ้าน ค่ะ
แต่น้องบ๊อบบี้เนี่ยไม่ได้ออกมา ลูกสาวคนโตบอกว่าก็เลยเนี่ยเถียงกันทะเลาะกันนิดหน่อย
พอในหนีก็เป็นอาเนี่ยกลับมาจากการไปตลาดไปซื้อกับข้าวเนี่ยก็มาต้มน้ำให้หลานอาบ
อากาศมันเย็นต้มน้ำอาบกัน ระหว่างนั้นนะครับในหนีบอกว่าช่วงนั้นนั่นแหละ
ที่กำลังต้มน้ำให้หลานอาบเนี่ยหันมาอีกทีเอ้าบ๊อบบี้หายตัวไปแล้ว
ขณะที่ประธานชุมชนที่เกณฑ์คนในหมู่บ้านช่วยกันออกตามหานะครับ
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งว่าบ๊อบบี้หายตัวไป ก็ประกาศผ่านเสียงตามสายตอนสองทุ่ม
ให้ช่วยกันออกตามหานะครับแล้วก็แบ่งโซนออกตามหาทั้งหมดสี่โซนนะครับ
มีฝั่งทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะฮะ แล้วก็ไปที่ริมแม่น้ำด้วยริมกกนะฮะ
ริมแม่น้ำกกนะครับก็มีท้ายหมู่บ้านที่ใกล้กับหมู่บ้านข้างเคียงด้วย
ไปแถวป่าช้าด้วยนะ แต่ก็หาไม่เจอนะฮะ
ก่อนที่อีกวันนึงเนี่ยถึงจะมีคนไปเจอศพ
น่าจะมีคนพาไปแล้วใช่ตอนนี้ดูดูเหตุการณ์แล้วเด็กมัน
เป็นไปไม่ได้ว่าจะไปเอง เป็นไปนะ ใช่ ถ้าไปไปลักษณะนี้
คิดไม่ถึงเพราะผมก็คิดว่าเด็กมันไปเล่นน้ำ
กลัวไปตกน้ำแล้วก็ไปหลงป่าเข้าไปเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เผื่อไปเจองูมีพิษบรรยากาศแล้วกลัวเด็กมันจะ
อ๋อคือตอนแรกเราก็นึกว่าเด็กเนี่ยมันจะอาจจะตกน้ำ ใช่ตกน้ำใช่ใช่
ไม่คิดว่าจะหายตัวเป็นลักษณะนั้นเพราะไม่เคยมีในหมู่บ้านอย่างนี้
วันนี้คุณภูริพัฒน์ทีมข่าวของเรานะครับก็เลยไปที่จุดที่เจอศพน้องบอบบี้นะฮะ
ค่ะ ห่างจากบ้านไปเนี่ยไกลนะฮะ อืม
สักครู่นี้อยู่ที่บ้านอยู่ในชุมชนนะครับ
ถ้าไปด้วยรถยนต์ตามถนนในหมู่บ้านเนี่ยไกลเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นว่าห่างสักสองกิโลเมตรกว่าๆนะนั่นคือการลัดเลาะตามเขากับทุ่งนานะครับ
ถ้าจะเดินไปนะลัดเลาะไปนะ ถึงจะย่นระยะทางเหลือสักสองกิโลเมตรกว่า
นี่ทีมข่าวก็เลยลองเดินดูด้วยนะคะ ลงจากรถยังต้องเดินต่อไปอีกนะฮะ อืม
ที่พ่อเขาบอกไงว่า ลูกเขาจะมาได้ยังไง ใช่ค่ะเด็กแค่เจ็ดขวบนะคะ
นี่ฮะเย็นวันนั้นนะฮะ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ต่อให้จะบอกว่าเออ
เถียงกับพี่เรื่องไม่ช่วยทำงานบ้านจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ เด็กจะวิ่งมาถึงขนาดนี้เหรอ
ก็ไม่น่าจะมาได้ไกลขนาดนี้คนในครอบครัวตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ คือเส้นทางนี้เนี่ยเอาเอาจริงจริงนะ
สมมุติถ้าถ้าเด็กจะมาจริงเนี่ยโอ้โห คงเป็นชั่วโมงอะนะ
หรือสองชั่วโมงเนี่ยจะถึงหรือเปล่านะครับก่อนที่จะถึงจุดที่เจอศพที่เป็นดงกล้วย
ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ คุณภูริพัฒน์บอกว่าไปเจอร่องรอยการเผาฟางข้าวนะครับ
คือก็ ก็อาจจะเป็นการเผาทั่วไปก็ได้ใช่ไหม แต่พอดูดีๆสังเกตดูดีๆเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บอกว่า มันมีรอยเท้าเหมือนกับรอยเท้าเด็กอะ อ่า อืม
มันเหมือนเหมือนกับรอยเท้าเด็กนะครับจะเป็นรอยเท้าน้องบอบบี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะหรือจะเป็นเด็กทั่วไปเขาวิ่งไปเดินไปเดินมา
มากับผู้ปกครองก็อาจจะเป็นได้ นะฮะคือรอยเท้าเนี่ย แม้แต่จะว่าไปเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บอกว่าลองสังเกตดูแล้วเนี่ยมันก็ใกล้ใกล้เคียงกับรอยเท้า
พื้นรองเท้าของน้องบอบบี้อยู่เหมือนกันนะฮะขนาดใกล้ใกล้กัน
นอกจากรอยเท้าแล้วนะครับ ยังมีรอยเท้า ขนาดอื่นๆของบุคคลอื่นๆอีกหลายรอย นะฮะ
ก็อาจจะเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมาหลายคนก็เป็นได้ หรือถ้าเป็นไปตามที่พ่อของน้องสันนิษฐาน
ก็แสดงว่าอาจจะมีใครหลายๆคนพาน้องมาหรืออย่างไร หรืออาจจะเป็นรอยของชาวบ้านวันที่มาช่วยกันตามหาก็ได้ ค่ะ
วันเจอศพก็มากันเยอะใช่ไหมฮะอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะฮะอีกสี่ร้อยเมตรจะถึงจุดที่เจอศพน้องที่ดงกล้วยนะครับ
ตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บพยานวัตถุต่างไปแล้วนะครับ
จุดที่เป็นดงกล้วยที่เจอศพก็มีจอบมีรองเท้านักเรียนมีท่อนไม้สองท่อน
แล้วยังมีเศษรถเด็กเล่นอีกหนึ่งชิ้นด้วย ที่ต้นกล้วยมีรอยตัดขาดอีกหนึ่งต้นด้วยนะฮะ
แต่มันก็ต้องไปดูว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่จะมาเจอศพเด็กตรงนี้
ชาวบ้านที่มาเจอศพน้องบอบบี้นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ที่มาเจอศพเนี่ย คือความจริงเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาดักหนู นะฮะ
แล้วก็มาเห็นศพของเด็กเนี่ยนอนหงายนะครับในสภาพสวมเสื้อชมพูกางเกงสีน้ำเงิน
นอนอยู่ในดงกล้วยร่องรอยเนี่ยตามตัวนี่ช้ำไปหมดนะครับ
จุดที่เจอศพน้องบอบบี้ คือมั่นใจอะชาวบ้านคนนี้เขามั่นใจว่ายังไงเนี่ยเด็กเดินมาเองเนี่ยไม่ได้แน่
ต้องมีคนพาน้องมาอย่างแน่นอน
เขาดักหนูเขาเลยมาหาหนูครับแล้วก็เลยเจอตรงนี้แล้วก็เขาเลยตกใจเขาเลยโทรหาผัวเขาครับ
แล้วก็พอเขาเลยเลยมาตรงนี้ครับพอเลยมาตรงนี้แล้วผมมาก่อนนะเลยเจอแล้วเลยถ่ายรูป
ก็ขอให้รีบไปตามหาในหลักฐานนะครับผมเลยเดินไปตรงนู้นครับเลยเจอรอยเท้าเขาเยอะตรงที่ ทุ่งนานะครับ
อ๋อตรงทุ่งนามีรอยเท้าอีก เท้าเด็กว่ารอยเท้าใคร ครับแล้วก็
เท้าเด็กแล้วก็รอยเท้าที่รอยเท้าเยอะนะครับ ไม่น่าจะเดินมาคนเดียว ครับ
แล้วก็ไปแล้วก็เราก็เหยียบนู่นไปหมดแล้วครับ แล้วก็ไปถึงบ้านนู้นแล้วก็เขาก็เลย
พาให้เขามาตรงนี้อีกแล้วเอ็มมาตรงนี้ครับ คุณผู้ชมคะมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องบอบบี้ถูกฆาตกรรมหรือเปล่า ประเด็นเรื่องของปลาในบ่อน้ำ ครับ
ปลาในบ่อน้ำ ใช่ค่ะคือจากการสอบสวนพยานแวดล้อมอะนะคะรวมถึงพ่อของน้องบ๊อบบี้นะคะ
ได้มีการให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้ว่าปกติเนี่ยค่ะเด็กจะชอบไปเล่นน้ำไปตกปลา
แถวแถวจุดเกิดเหตุบ่อยอืมปีที่แล้วมีชาวบ้านไปบอกกับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าว่า
ปลาในหนองน้ำของชาวบ้านหายไป อืม ไปบอกชาวบ้านหมู่เก้าด้วยนะ
ว่าอย่าไปขโมยปลาเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
เด็กมันก็ชอบไปเล่นน้าอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่า ทำไมเด็ก
ถ้าเด็กไปเล่นน้ำอย่างนี้ที่บ่อน้ำของเขาอะ
ถ้าเขาเจอเขาถ้าเขาจะได้เดฟแล้วเขาจะเอาตายยังไง
ก็จะไม่ถึงเขาจะทำให้เด็กเสียชีวิตอย่างนี้
เราต้องมาเรียกพ่อแม่ไปแล้วก็เสียเงินเท่าไห
ก็บอกให้พ่อแม่ชดใช้ให้เขาเราก็ยังชดใช้
แต่ทำไม จู่เด็กก็เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ได้ไปถามไหม ไม่ได้ไปถามครับเพราะว่าเราไม่ใช่เราก็ไม่
แล้วก็มันก็ไกลอยู่แต่เราก็กลัวครับ ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ว่านี่เป็นหนึ่งในปมการเสียชีวิตทำให้น้องบอบบี้ถูกทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพอำพรางเอาไว้ในดงกล้วย
หรือไม่ นี่นะคะแต่เบื้องต้นตำรวจก็บอกแล้วแหละว่า ครับ
น่าจะมีคนทำให้น้องเสียชีวิตมีร่องรอยของการทำร้ายร่างกาย
ก็น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมคาดว่าคนร้ายยังคงหลบหนีอยู่
ตำรวจก็เรียกกลุ่มเด็กที่ไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็เรียกเจ้าของพื้นที่ที่เกิดเหตุมาสอบสวนเพิ่มนะคะ
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ
ซึ่งวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกถนอมศักดิ์ยศแผ่นรองผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดเชียงรายก็ไปดูที่เกิดเหตุร่วมกับตำรวจ
ในพื้นที่แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้อะค่ะ
ว่ามีคนทำให้น้องบอบบี้เสียชีวิตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ยังแบบบอกแบบนั้นไม่ได้แต่เบื้องต้นเนี่ย
สอบปากคำไปแล้วหลายปากมากและตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
พยานบางคนเนี่ยให้การมีพิรุษด้วย อ๋อเหรอฮะ
ให้การมีพิรุษด้วยอยู่ระหว่างการเค้นสอบอยู่ค่ะ
ครับแต่จะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนในหมู่บ้านหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตรงนี้ยังบอกไม่ได้นะแต่มันมีแล้ว
มันมีคนที่มีพิรุธแล้ว ครับ
ตอนนี้เรากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่มันยังยังไม่ชัดเจนพอ
เพราะว่ากำลังดำเนินการอยู่ ได้สอบใครไปบ้างเนี่ย
ก็หลายปากแล้ว หลายปากส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มีคนไหนมีพิรุธมีอะไรไหม
ก็มีอยู่ ก็กำลังกำลังดำเนินการอยู่
คิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในครอบครัว เอ๊นี่ยังจะมองไม่ได้นะ
ตอนนี้นะคะตำรวจอยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานอย่างเต็มที่
เพื่อคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นศพของน้องบ๊อบบี้ยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ญาติยังไม่ได้ไปรับศพน้องมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะเพราะพ่อของน้องบอกว่า
จะไม่นำศพน้องออกมาทำพิธีจนกว่าจะจับคนร้ายได้ค่ะ อืม ครับ
แต่ถ้าฟังจากชาวบ้านเนี่ยนั่นก็แสดงว่า เด็กก็เคยเดินไปแถว
บ่อน้ำสระน้ำแถวนั้นนั่นแหละ ใช่ค่ะแล้วก็มีเด็กหลายคนที่ชอบไปเล่นน้ำแถวๆนั้นด้วย
ตำรวจก็เลยต้องคุยกับเด็กคนอื่นด้วยส่วนคดีนี้ก็คือ